คือมันพีคหลายช็อตมากนะ คุณผู้ชมอันนี้ก็ยิง ทั้งยิงทั้งแทงเลยดอ ม เป็นแก๊งคู่อริเหรอเป็นวัยรุ่นเหรอไม่รุ่นได้ไงอะ นี่ ก็ยิงเหรอทำไมอะ อ๋อโอ้โ ห
พีคแรกคือใส่ชุดนักเรียนมาก่อเหตุและพีคที่สองคือเอาลูกสิบเดือนมาก่อเหตุด้วยอะ

ลูกอยู่ไหนเด็กอยู่ไหนเอาเด็ก ก่อนพี่อยาก รู้เด็กอยู่ไหนเดี๋ยวใจเย็นๆ
เย็นพี่เบิร์ตเด็กเนี่ยนะเดี๋ยวรอดูคันที่ซ้อนสี่มานั่นน่ะนั่นน่ะ
มีเท้าเด็กสิบเดือนโผล่ออกมาด้วยเดี๋ยวจะซูมภาพให้ดู
แต่ให้เห็นเหตุการณ์นี้ก่อนเห็นไหมมองตั้งแต่ไกลชุดนักเรียนนี่

ใส่ชุดนักเรียนมาก่อเหตุกันแบบนี้อยู่กลางถนนค่ะคุณผู้ชม

ไม่ใช่แบบว่าขายาวเด็กช่างไม่ใช่นะ
ตรงนี้ตรงถนนฮาไทยราชคลองสำวาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเกิดช่วงเย็นนะ
แล้วกลุ่มคนเจ็บเนี่ยกลุ่มคนเจ็บเขาซ้อนสามมา
สังเกตได้ว่ากลุ่มคนเจ็บสวมชุดแบบชุดปรายเวทนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปคือเหมือนกับแบบไปดักรอ
แล้วกลุ่มมือยิงกลุ่มมือยิงชุดนักเรียนนะ
ชุดนักเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนซ้อนมา
กลุ่มมือยิงมากันซ้อนสี่แล้วขี่ตามหลังมามาชนกันเอง

แล้วหลังจากนั้นฝั่งคนเจ็บก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
อ้าวทำไมอะเงื้อมีดฟันรถมอเตอร์ไซ
ซูมให้ดูใกล้ใกล้อีกทีนึงนะ รถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บเขาซ้อนสามใช่ไหม นี่นี่
โบ๊ทเสื้อเทาอยู่ตรงท้ายโบ๊ทนั่นแหละ

โบ๊ทเนี่ยเอื้อมมือเอามีดฟันไปที่ฝั่งคู่อริแต่ว่าไม่โดน
แล้วทีนี้จังหวะที่มือยิงขี่มอเตอร์ไซค์ชิดขวาแล้วมากันสี่คนอะโอ้ย
คนซ้อนท้ายสุดนี่แหละยกปืนมายิงใส่โบ๊ทเสื้อเทา
โบ๊ทล้มตกจากรถนี่คุณผู้ชมเห็นโบ๊ทเสื้อเทาอยู่ท้ายนั่นใช่ไหม อ่า
นี่ค่ะ ทีนี้ดูวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะ
โบ๊ทโดนยิงแล้วเจ็บหนักเลย
ที่ร่วงลงมานั่นแหละค่ะ ทีนี้
คนที่ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านในโบ๊ทไป
ผ่านโบ๊ทแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูต่อ
คือพอผ่านในโบ๊ทไปเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
กลายเป็นว่าคนก่อเหตุไปแทงในนัท
ในนัดที่ซ้อนตรงกลางน่ะไปแทงไปแทงในนัดซ้ำอีก

เพราะว่าตอนแทงมุมกล้องตรงนี้มองไม่เห็นหรอก
เหตุการณ์นี้เท่ากับว่าคนเจ็บสองคนนะ

ส่วนนัทนัทก็โดนยิงหัวแล้วนัทโดนแทงซ้ำอีกอะค่ะ
รู้ไหมโบ๊ทกับนัทคุณผู้ชมดูสิ

โบ๊ทกับนัทอายุสิบ สี่เองนะ ใช่สิบสี่เหรอ อืม
ทีนี้ค่ะที่พี่เบิร์ตถามว่าไหนไหนอะ
ทารกสิบเดือนเอามาด้วย
คุณผู้ชมพอซูมเข้าไปในมอเตอร์ไซค์
คันที่เป็นมือยิง
ที่มากันสี่คนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพช้าจังหวะตรงนี้นะ

นี่ เห็นไหม นี่นี่ขาเด็กเออ ที่วงไว้เนี่ย

ขาเด็กสิบเดือนเอามาด้วย

พาทารกมาก่อเหตุ ทีนี้ถ้าเกิดดูจากตำแหน่งอะอันนี้เราทำให้เห็นตำแหน่งเลยนะ
ตำแหน่งที่นั่งบนมอเตอร์ไซค์ซ้อนสี่นะคันนี้หน้าสุดผู้ชายอายุสิบห้าเป็นคนขี่
นั่งหน้าสุดเป็นผู้ชายนะคนขี่เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสิบแปด แล้วผู้หญิงสิบแปดเนี่ยแหละคือแม่เด็ก อืม
แม่เด็กสิบเดือนเอาลูกมาด้วยจะอยู่ใกล้แม่อบอุ่นดี แล้วสงสัยแล้วเออเอาเอา คนที่สามคนที่
คนที่สามคืออายุสิบห้าอุ้มเด็กสิบเดือนอยู่และคนที่สี่คนสุดท้ายเป็นคนลั่นไก่อายุสิบห้า
แปลว่าคันนี้ไม่ใช่ซ้อนสี่สิมากันห้าชีวิตสิ ใช่ มี เด็กไง เออ เพราะมีเด็กด้วยไง
หลังจากเกิดเหตุแล้วนะผู้ปกครองของเยาวชนชายที่ก่อเหตุทั้งสี่คนอายุสิบห้าหมดเลย
ก็พาลูกหลานเข้ามอบตัวกับตำรวจสนนิมิตรใหม่แล้ว คนที่เป็นแม่เด็กอะผู้หญิงอายุสิบแปดก็มามอบตัวด้วยนะ อืม
ตำรวจก็แจ้งข้อหาละค่ะร่วมกันพยายามฆ่าคุมตัวส่งสาร
ตำรวจพาตัวเยาวชนชายส่งสารเยาวชนและครอบครัวกลางมีนบุรี
ส่วนแม่เด็กวัยสิบแปดโดนคุมตัวส่งสารจังหวัดมินบุรี
คนเจ็บมาคนเจ็บในโบ๊ทโดนยิงหัวในนัทโดนยิงหัวแล้วโดนแทงเนี่ย